และมีข่าวดีสำหรับกลุ่มข้าราชการและก็ผู้มีรายได้น้อยนะครับเนื่องจากว่ากรมธนารักษ์เองก็มีการเตรียมนำที่ราชพัสดุสี่แปลงนะครับไปก่อสร้างบ้านธนารักษ์ประชารัฐให้ให้ประชาชนนะครับที่เป็นกลุ่มข้าราชการ
รวมทั้งกลุ่มผู้มีรายได้น้อยมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองนะครับ
ส่วนความคืบหน้าในพื้นที่นำร่องก็คือได้แก่ที่อำเภอชะอำ
จังหวัดเพชรชบุรีก็มีความคืบหน้าไปมากและคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างเร็วนี้นะครับ
ติดตามรายงานจากคุณสิริพักกมลตรายตรึงตรีคูณครับ
ที่ดินราชพัสดุอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีกว่า ห้าสิบเก้า ไร่แห่งนี้
เป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่องของกรมธนารักษ์ที่จะก่อสร้างโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐ
ให้กับข้าราชการและผู้มีรายได้น้อยเช่าอยู่อาศัย ล่าสุดมีเอกชนเสนอเข้ามาพัฒนาพื้นที่จำนวนมาก
เพราะอยู่ในทำเลที่ดี ใกล้กับแหล่งชุมชน ทะเล สถานที่ราชการและสถานีรถไฟ
ทำให้การเดินทางค่อนข้างสะดวก อีกไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ
ผู้มีรายได้น้อยและข้าราชการก็จะได้เข้ามาอยู่อาศัยในโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐกันแล้วนะคะ
เพราะว่าขณะนี้มีเอกชนประมาณ สิบหก รายที่สนใจจะเข้ามาก่อสร้างในพื้นที่แห่งนี้
ซึ่งกรมธนารักษ์คาดว่าไม่เกินเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ก็จะรู้ว่าเอกชนรายไหนจะเข้ามาดำเนินการก่อสร้างค่ะ
พื้นที่นี้สามารถก่อสร้างได้ทั้งคอนโดมิเนียม สี่ร้อย ยูนิต

แต่ละห้องจะมีขนาดพื้นที่ใช้สอยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ตารางเมตร
และราคาก่อสร้างจะไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทต่อยูนิต
คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
สำหรับเงื่อนไขการเช่าโครงการบ้านประชารักษ์
จะเปิดให้ข้าราชการและผู้มีรายได้น้อยเช่าอยู่อาศัยนาน สามสิบ ปี
คิดอัตราค่าเช่า สี่พัน บาทต่อเดือน ซึ่งต่ำกว่าท้องตลาด
โดยมีเงื่อนไขสำคัญคือ ห้ามเปลี่ยนมือในระยะ ห้า ปีแรกของการถือครอง
ผู้ที่มาอยู่ตรงนี้นะฮะก็ต้องเป็นบ้านหลังแรกสำหรับแปลงนี้นะครับ
ผู้ที่สนใจโครงการบ้านประชารักษ์นะครับ
เบื้องต้นพบว่ามีประชาชนสนใจโครงการบ้านธนารักษ์จำนวนมาก
กรมธนารักษ์จึงเตรียมนำพื้นที่ราชพัสดุอีกสี่แปลง
ในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และต่างจังหวัดรวมแล้วกว่า ห้าสิบหก ไร่
มาปรับปรุงเป็นโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐเพิ่มเติม
ซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ สิริภักกมลไตรตรึงตรีคูณ ข่าวไทยรัฐทีวี